ปราจีนบุรีดิฉันขอพาไปทานก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้ง
กินจนต้องเอ่ยปากว่าเออเลิศ
เดี๋ยวนะต้องเอ่ยอย่างนี้เลยเหรอ
เขาชื่อร้านว่าเออเลิศ

กินแล้วก็ต้องพูดว่า เออเลิศ เออ
แค่นั้นแหละนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเปิดใหม่นะจ๊ะ
ตั้งอยู่เลขที่สองห้าหนึ่งหมู่เก้าตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ร้านแห่งนี้เขามีเมนูให้เลือกเยอะแยะนะ
เตี๋ต้มยำเนี่ยมีเยอะมากก๋วยเตี๋ยวกั้งก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกก๋วยเตี๋ยวกุ้งก๋วยเตี๋ยวหมู
เลือกได้เลยว่าคุณอยากจะทานต้มยำน้ำใสน้ำข้นอะบางทีก็ถามอ้าวข้นใสข้นใส
คนใสคนใส อ่าข้นใส
เขาไม่ได้ถามว่าเราเป็นคนที่ไหน แต่เขาถามว่าน้ำข้นหรือน้ำใส เออ
ส่วนเมนูที่แนะนำก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำยกร้านคุณ
คือเป็นการรวมเอาวัตถุดิบทุกอย่างในร้านอยู่ในชามชามเดียวกัน
บาทเท่านั้นวัตถุดิบคือทะเลนะจ๊ะส่งตรงมาจากทะเลทางภาคใต้
ปรุงสดใหม่ทุกวันอร่อยแล้วก็สะอาดแน่นอน
และนอกจากนี้ก็ยังมีข้าวหมูทอด
เสิร์ฟมาพร้อมไข่ไข่ยังมาต่อย
ยางมะตูมไม่ยางมาต่อยบนถนน
ไข่ยังมะตูมเขาบอกว่าหมูเขาเนี่ยหมักด้วยสูตรพิเศษเลย
หมูอร่อยเข้าเนื้อไม่เหนียวมีความนุ่มละมุนมาก
อยากกินเลยหิวตอนนี้บอกตรงหิวข้าว
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณนิกนะคะคุณนิกบอกว่า
ส่วนแหล่งอาหารทะเลเนี่ยตัวเขาเคยทำงานที่ภาคใต้มาก่อน
เขาก็เลยรู้แหละแล้วก็สั่งมาเป็นวัตถุดิบของทางร้าน
นี่ไงข้อดีของเขาก็คือเคยทำงานที่ทางใต้
ส่วนเมนูซิกเนเจอร์ของเขาคือก๋วยเตี๋ยต้มยำยกร้านที่บอกไปนี่แหละค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูก็คือนี่ก๋วยเตี๋ยวกั้ง
ผมบอกให้นะกั้งต้องเอามาแบบสดจริงนะ
ถ้าบอกว่ามันไม่ดีแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้
ใช่ต้องสดจริงคือกั้งเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อย
คุณนิกเขาบอกอย่างนี้นะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยมีใคร

เขาก็เลยปิ๊งไอเดียนำกั้งมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
แล้วก็เป็นเจ้าแรกในจังหวัดปราจีนบุรีนะ
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งแบบนี้นะคะ
หลังจากเปิดมาหนึ่งเดือนกว่าค่ะคุณ
ผลตอบรับดีมากมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่
เวียนมาทานมาอุดหนุนกันเรื่อยเลย

หรือว่าอยากจะไปถามที่อยู่เวลาปิดเปิดอะไร

หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยที่ขึ้นให้ด้านล่าง
รัฐเออเลิศ
เขาเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงสามโมงครึ่ง